ปัจจุบันเรากำลังอยู่ในยุคของเทคโนโลยีนะครับ
เพราะไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็มักจะหนีไม่พ้นเทคโนโลยี
นวัตกรรมใหม่เช่นหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหาร
หรือว่าการคมนาคมต่างที่สามารถช่วยอำนวยความสะดวก

สหรัฐอเมริกาที่ได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้
เพื่อเอาใจผู้ที่ชื่นชอบความล้ำสมัยไฮเทค
ให้ได้เพลิดเพลินไปกับเทคโนโลยี
ที่ให้ทั้งข้อมูลสำคัญไปพร้อมกับความเพลิดเพลิน
ในการใช้งานได้ครบภายในหนึ่งเดียว

ทั้งพื้นและผนังจะเปลี่ยนภาพและเสียงเพลงได้ราวกับมีชีวิต

สามารถแสดงลวดลายแบบศิลปะแอปแสกที่แตกต่างกันไปถึง ห้าสิบ แบบ
โดยจะมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อการเคลื่อนไหว
ด้วยเครื่องตรวจจับรอบๆที่ทำงานเวลามีคนเดินผ่าน
ผนังดิจิทัลนี้จะทำงานโดยการยืนอยู่บนกรอบรูปรอยเท้า

แล้วชี้เลือกประเภทหัวข้อต่างๆที่ต้องการให้โชว์บนผนัง
หลังจากนั้นหน้าจอจะโผล่ขึ้นมา
นำเสนอข้อมูลตามที่เลือกไว้

ก็จะมีข้อมูล กิจกรรม สิ่งที่ต้องทำหรือควรไปดู
หรือจะเป็นกิจกรรมที่ทำได้ด้วยการเดิน สิบ ยี่สิบ หรือ สามสิบ นาที
และผู้ใช้งานยังสามารถรับของสมนาคุณฟรีๆได้
โดยการยืนอยู่ในบริเวณผนังดิจิทัล

ซึ่งมันจะบอกรหัสเพื่อนำไปรับของขวัญฟรีที่บาร์ของโรงแรม
เดวิด ดิฟอลโค ผู้จัดการทั่วไปโรงแรมเรเนซองส์มิดทาวน์
อธิบายการทำงานของผนังดิจิทัลนี้
The digital portal activates all through motion. So the, uh, เดวิดบอกว่า มันจะทำงานเมื่อมีคนเดินเข้ามาในจุดรูปรอยเท้าที่อยู่บนพื้น
หลังจากนั้นโปรแกรมก็จะนำทางให้เลือกกิจกรรมที่ต้องทำต่อไป
โดยมีกิจกรรม หก อย่างในวงกลมที่อยู่บนพื้นให้เลือก
โดยแต่ละกิจกรรมก็จะมีปัจจัยและจุดประสงค์ที่ต่างกันไป
เช่นตัวเลือกที่ให้เดินเท้า สิบ นาที หรืออีกตัวเลือกคือคำว่าอรุณสวัสดิ์
โดยถ้าเลือกเดิน สิบ นาที ก็จะได้รับเนื้อหาที่น่าสนใจทั้งหมด เก้า อย่างให้เลือกทำ
โดยทุกกิจกรรมนั้นเป็นไปตามข้อกำหนดที่เลือกไว้
คือการเดินเท้าเพียงแค่ สิบ นาทีก็จะถึงที่หมายนั้นๆ
ข้อมูลทั้งหมดบนผนังดิจิทัลยังรวมไปถึงกิจกรรมต่าง
เช่นการช้อปปิ้ง ชมการแสดง พิพิธภัณฑ์ และร้านอาหาร
โดยมีข้อมูลราคา ระยะเวลาในการเดินทาง และแผนที่แสดงไว้ด้วย
โดยจะมีการอัปเดตในเวลา สี่ นาฬิกาของทุกวัน
เพื่อเนื้อหาข้อมูลที่สดใหม่
บริษัทการตลาดด้านการท่องเที่ยวกล่าวว่า

คอยสนับสนุนเนื้อหาสารบันตามหมวดหมู่ต่างๆ

หรือแม้แต่หาคลาสออกกำลังกาย

ก็เพื่อดึงดูดลูกค้าคนหนุ่มสาวที่เรียกว่าคนยุคมิเลเนียน
ที่มักจะคุ้นเคยกับการใช้เทคโนโลยี
นำเสนอทุกสิ่งที่ลูกค้าต้องการ
โดยมีเป้าหมายในการสร้างความแปลกใหม่
เพื่อที่จะเป็นผู้นำทางด้านความแตกต่าง
ท่ามกลางอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในท้องตลาด
และสร้างความประทับใจให้แก่ลูกค้า
เพื่อสร้างความเติบโตต่อไปในอนาคต